ต้นรายการที่ถามความคิดเห็นของคุณผู้ชมไปสองข้อ
กับสองก็คือถ้ารัฐบาลจะให้เอกชนช่วยระดมฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดเร็วที่สุดเนี่ยเอาไหม
ของคุณผู้ชมที่ตอบมาบอกว่าเอาทั้งสอง

และที่สำคัญคือมีบางท่านบอกว่ามีดอกจันทร์นิดนึง
แต่ขอให้มาตรการต่างกระทบคนหาเช้ากินค่ำน้อยที่สุดฝากไปถึงรัฐบาลครับ
ห้องข่าวเขียวทำโพลย่อยให้แล้ว
ดูตัวเลขผู้ติดเชื้อล่าสุดเมื่อวานนี้นิดหนึ่ง
คุณผู้ชมครับยังยืนอยู่ที่เหนือระดับ สองพัน

คือมันไม่ตกเลยอะมันสองพันสิบสองรายเมื่อวานนี้นะฮะ
แล้วแตะสองพันแบบนี้เมื่อวานเป็นวันที่หกแล้วนะ
ถูกต้องรวมทะลุหกหมื่นไปแล้วสำหรับผู้ติดเชื้อรวมในประเทศไทย
แล้วเมื่อวานเสียชีวิตต้องสิบห้าศพดูกราฟแบบนี้
ถึงแม้กราฟมันจะหัวทิ้มลงบ้างตั้งแต่ช่วงหลังวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มา
แต่ว่ามันก็ยังสองพันอยู่ยังคงน่าเป็นห่วง
ถ้ามันยังสองพัน สองพัน สองพันแบบนี้เยอะนะมันหนักนะ
เรื่องของการฉีดวัคซีนที่จะให้เพียงพอกี่เปอร์เซ็น

นะครับ กังวลนะใช่ค่ะ
เอามาดูกรณีของคนที่เขาป่วยโควิดสิบเก้ากันบ้าง
น้องชายคนนี้โอ้โหเรียกน้องไม่ได้เรียกหลาน
หลานชายคนนี้เก้าขวบติดโควิดสิบเก้า
น้องถูกไล่ออกจากห้องพักครับ
เพราะว่าน้องเนี่ยโทรศัพท์เสียงดังคนที่เขาอยู่ด้วยเนี่ย

โพสต์เล่าเหตุการณ์นี้บอกว่าเขา
เข้ามารักษาโควิด สิบเก้า อยู่ในฮอสพิเทลแห่งหนึ่ง ไปเจอเด็กเก้าขวบนั่งอยู่หน้าห้องครับ บอกว่าไม่มีที่นอน
เพราะโดนผู้ใหญ่ที่พักรักษาตัวอยู่ในห้องเดียวกันไล่ออกมา

เจ้าของโพสต์เนี่ยจึงให้น้องไปเก็บเสื้อผ้าแล้วมานอนด้วยกัน
เพราะตอนที่เจอน้องเนี่ยเขาบอกว่าดึกแล้วนะ
แล้วก็ไม่มีใครตรงนั้นสักคน
คือเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ไปเจอเนี่ย
น้องก็ต้องนั่งแบบนั้นไปไม่รู้ถึงเมื่อไหร่

ผู้ชายเจ้าของโพสต์อายุสิบเก้าปีครับ
เล่าบอกว่าคืนเกิดเหตุประมาณสักสองทุ่ม
ออกไปเอาของที่เพื่อนฝากไว้ให้
เห็นเด็กผู้ชายสองคนนะครับเดินไปเดินมาอยู่
เข้าไปถามว่าอ้าวทำไมไม่นอนล่ะลูก
น้องบอกว่าโดนไล่ออกจากห้องครับนะฮะ
เขาไม่ให้นอนด้วยน้องจึงเลยมาอยู่ข้างนอก
น้องเล่าต่อบอกว่าติดโควิดสิบเก้านะฮะ
คนในบ้านก็ให้มารักษาตัวที่นี่
เพราะว่ามีพี่ที่รู้จักกันอายุไล่เรียกกันเนี่ย
มารักษาตัวที่นี่ด้วยอยู่เป็นเพื่อนกัน
พอน้องถึงห้องพักก็โทรบอกที่บ้านมาถึงแล้วนะ
แต่คนที่อยู่ที่ห้องเดียวกับน้องนะครับ
ต่อว่าน้องบอกว่าโทรศัพท์เสียงดังไม่มีมารยาทนะฮะ
ต่อมาเนี่ยนะครับก็มีคนเอาของเอายามาให้นะครับ
เอาอาหารมาให้คือคนที่เขาเอามาให้เนี่ย

น้องก็เลยตะโกนตอบลงไปคราวนี้โดนด่าทั้งคู่ครับ
คือทั้งตัวน้องที่ขานรับและคนที่บอกว่าเอาของมาให้เนี่ย
ก็ถูกด่าไปนะฮะแล้วก็ไล่น้องออกจากห้อง
ออกมาตั้งแต่ห้าโมงเย็นคนที่เขาไปเจอไปเจอสองทุ่มแล้วล่ะ
เจ้าของโพสต์เห็นใจแล้วก็สงสารครับ
บอกว่าถ้าไม่มีที่นอนเดี๋ยวมานอนห้องพี่ได้นะ
กลัวตัวสั่นมาครับร้องไห้มานะฮะมาขอนอนด้วยนะครับก็เก็บเสื้อผ้ามาพักด้วยกันซะเถอะนะฮะพี่เขาบอกแบบนั้น
จะพาน้องไปรักษาที่อื่นแล้วล่ะแต่เจ้าของโพสต์ก็บอกว่าโอ้โห
ถ้าไปโรงพยาบาลสนามนะเด็กเก้าขวบมันจะอยู่ลำบากนะ
และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมก๊อปปุ้ยคุณผู้ชมฮะ ทำไมคะ?
จ่ายค่าฮอสพิเทลไปแล้ว สี่หมื่นห้าพัน นะ เออนะฮะคือก็อยู่นี่ก็ดีอยู่แล้วล่ะ โอ้
คนหนึ่งครับโพสต์คลิปเด็กชายคนนี้ มายืนสะพายเป้อยู่หน้าห้องครับ
คุณผู้ชมฮะแล้วก็มีภาพน้องเนี่ยเดินตามหลังพยาบาลออกไป
เขียนข้อความว่าสงสารน้องมากน้องติดโควิดน้องอายุเก้าขวบ
น้องมาคนเดียวแล้วโดนผู้ใหญ่ที่ร่วมห้องกักตัวด่าว่าสกปรก
ไม่มีมารยาทน้องไม่กล้านอนในห้องนั้นครับแล้วก็เดินมาหาผม
เจ้าของโพสต์ก็ยังได้ตอบคอมเมนต์บอกว่าน้องเก็บกระเป๋ากลับไปรักษาต่อ
ที่โรงพยาบาลแล้วเนี่ยฮะ เดินออกไปเลยมาอยู่ได้คืนเดียวนะฮะ
คือน้องไม่อยากอยู่ที่นี่เด็กคงกลัวนะครับนะฮะก็ ก็ถ้าไปอยู่โรงพยาบาลมันก็ดีอย่าง
พยาบาลเขาดูแลใกล้ชิดนะ จบดราม่าเรื่องนี้ไปนะทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
สำหรับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะเรื่องของข้อมูล
ที่เป็นข้อมูลทางด้านวิชาการเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญต้องมีการเผยแพร่กันเยอะนะคะ
เพราะบางคนเชื่อว่าคืออันนี้มันเป็นความเชื่อเข้ามาผสมด้วย
บางคนเชื่อว่าคนที่ติดโควิดแล้วแล้วเขารักษาหายแล้วเขาสามารถกลับไปแพร่เชื้อได้อีก
มันเกิดขึ้นจริงค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะผู้ชายคนนี้ค่ะเป็นนุ่มเชียงใหม่
เขาหายป่วยจากโรคโควิด สิบเก้า แล้วนะเขากลับไปที่บ้านแต่กลับถูกชาวบ้านรอบข้างเนี่ยรังเกียจ
เกรงว่าเดี๋ยวจะเอาเชื้อเนี่ยไปแพร่ภายในชุมชนค่ะ ผู้ชายคนนี้เปิดเผยเขาบอกว่า
ติดเชื้อโควิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนแล้วไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามศูนย์ประชุมนานาชาติ
ต่อมารักษาตัวจนหายขาดและจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะแล้วออกจากโรงพยาบาลสนามคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ
จากนั้นก็กลับเข้าไปที่ห้องพักในตัวเมืองเชียงใหม่ แล้วก็กลับบ้านไปที่เสมิงของจังหวัดเชียงใหม่ ยี่สิบห้า เมษายน
แต่กลับกลายเป็นว่าตัวเขาเนี่ยถูกตั้งแง่ กลายเป็นคนที่ถูกรังเกียจ หวาดกลัวจากชาวบ้าน
ไม่ใช่เฉพาะตัวเขาเท่านั้นนะคะ คนในบ้านสมาชิกในบ้านชาวบ้านก็รังเกียจไปด้วย
คือกลายเป็นว่าครอบครัวนี้ถูกรังเกียจทั้งครอบครัวค่ะ เขาบอกว่าอสมที่บ้านเขาเนี่ย
มาบอกให้ตัวเขากักตัวเพิ่มสิบสี่วัน ทั้งที่ยืนยันว่าหายป่วยแล้ว
ไม่สามารถแพร่เชื้อได้อีกแล้วเพราะฉะนั้นอยากให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย
ให้ความรู้กับอสมและให้อสมให้ความรู้กับชาวบ้าน
ให้ข้อมูลที่ถูกต้องด้วยเป็นข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์นะคะ

สังคมที่ชุมชนผมอะเขาไม่เข้าใจว่าเออ
เขาเข้าใจประมาณแบบว่าผมเนี่ยเป็นจะเป็นตัวแพร่เชื้อให้กับคนอื่น
แล้วก็ครอบครัวที่อยู่ใกล้ผมเนี่ยก็จะเป็นตัวแพร่เชื้อให้กับคนอื่น
อะไรประมาณเนี้ยครับผม อยากให้หน่วยงานรัฐหรือว่าหน่วยงานอะไรสักอย่าง
หน่วยงาน ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับ การกระจายข่าวเรื่องของโควิดเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นให้ความรู้อบรมอสมหรือว่ามาอบรมคนในชุมชนเนาะ
ว่าคนที่รักษาหายแล้วไม่สามารถแพร่เชื้อต่อต่อไปได้อะไรเงี้ยครับ
อยากให้เปลี่ยนความเข้าใจใหม่ ผล เบื้องต้นก็คงต้องฝากอสมเข้าไปชี้แจงนะ
คืออย่างนี้นะคะคุณผู้ชมคนที่เป็นแล้วเนี่ยสามารถกลับมาเป็นได้อีก
อันนี้คุณหมอยืนยันเลยนะคะว่าเขาคนนั้นไม่สามารถแพร่เชื้อได้
ถูกต้องนะฮะถ้ายังไม่เข้าใจผมพาไปดูที่ชายภูมิ
ครับ มีผู้ติดโควิด สิบเก้า คนหนึ่งอายุ ยี่สิบสี่ ปี รักษาจนหายแล้ว
ดูภาพนี้ นี่ โอ้ช่างต่างกันเหลือเกิน
รถพยาบาลไปส่งทุกคนยืนปรบมือต้อนรับกลับมาในชุมชน
คุณผู้ชมดูภาพนี้อย่าไปรังเกียจไม่มีใครอยากเป็นโรคนี้แน่นอนนะครับนะฮะ
รถของโรงพยาบาลภูเขียวไปส่งถึงหน้าบ้านในอำเภอบ้านแท่น
ทุกคนไม่ได้รังเกียจคนติดโควิดแล้วรักษาหายแล้วกลับไป
แต่ว่าเขากลับไปปุ๊บเขาก็ต้องปฏิบัติตัวคือต้องกักตัวก่อนสิบสี่วัน
ให้มันเชื้อมันหายขาดเลยนะฮะถ้าไม่มีอาการก็สามารถที่จะออกไปใช้ชีวิตกับคนในชุมชนได้ตามปกติ
ย้ำแบบนี้นะฮะไม่มีใครอยากเป็นครับแล้วคนที่เขาเป็นเขาหายแล้ว
เขาก็ไม่สามารถที่จะไปแพร่เชื้อให้ใครได้นะครับนะ ฮะ ใช่นะคะ อ่าทีนี้คุณผู้ชมค่ะ คือก่อนหน้านี้มันมีปัญหาว่าบางคนเนี่ยไม่สามารถที่จะติดต่อ
ก็เป็นสื่อกลางค่ะ ในการที่จะติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ มาดูกันหน่อยค่ะอย่างที่สมุทรปราการนะคะครับ
อาศัยอยู่ที่คอนโดมิเนียมที่อำเภอพระประแดงของสมุทรปราการ
แล้วก็พักห้องเดียวกับสามีแล้วก็ลูก
มีอาการป่วยคือจมูกรับกลิ่นไม่ได้ลิ้นก็รับรสไม่ได้เหมือนกัน
มีอาการคัดจมูกมีโรคประจำตัวทั้งความดันแล้วก็โลหิตจาง
เพราะฉะนั้นนักข่าวก็เลยประสานต่อไปที่สาธารณสุขอำเภอพระประแดง
ไปขอรถพยาบาลมารับตัวเธอแล้วส่งเธอไปรักษาต่อนะคะ
คุณผู้ชมค่ะพอรถพยาบาลมารับตัวเธอไปแล้วเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเทศบาลเมืองรัฐหลวงก็นี่ค่ะมาแล้ว
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อในแล้วก็รอบพื้นที่ของคอนโดแห่งนี้
เนื่องจากว่าที่พักตรงนี้มีคนอาศัยจำนวนมาก
เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการตรวจหาเชื้อสามีของเธอแล้วก็ลูกของเธอด้วย
ปรากฏว่าผลออกมาสำหรับสามีเนี่ยเป็นลบแปลว่าไม่ติดโควิด สิบเก้า นะคะ
ส่วนผลของลูกตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องรอก่อนค่ะ
อีกเคสหนึ่งจำได้ไหมน้องนโม
น้องนโมเนี่ยเป็นเด็กชายวัยหกขวบแล้วแม่เนี่ยไปติดเชื้อโควิดสิบเก้า
นอนรอรถพยาบาลอยู่ที่ห้องพักที่จังหวัดสมุทรปราการนี่
แม่ลูกคือก่อนหน้านี้ครอบครัวนี้เขาติดกันทั้งหมดห้าคนเลยนะคะ
คนก่อนหน้านี้ไปรักษาตัวแล้วก็เหลือน้องนโมกับแม่
แล้วปรากฏว่าคนที่เป็นพ่อเนี่ยประสานขอความช่วยเหลือมาที่
เพจไทยรัฐนิวส์โชว์ของเราเช่นเดียวกันนะคะ
ทางผู้สื่อข่าวก็ประสานไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ให้ส่งรถพยาบาลมารับตัวปรากฏว่ารถมารับตัวน้องนโม
แล้วก็แม่ไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
ช่วงสายเมื่อวานนี้นี่ค่ะแล้วสุดท้ายคุณพ่อถ่ายคลิปนี้
ขอบคุณก่อนขึ้นรถพยาบาลเดี๋ยวไปดูคลิปนี้หน่อย
ค่ะ หนูกับแม่เลยนะคะ ขอบคุณทีมงานไทยรัฐนิวด้วยนะคะ
นี่น้องน่ารักนะคะขอบคุณรายการขอบคุณทีมงานไทยรัฐนิวส์โชว์ด้วยนะคะ
เราเป็นตัวกลางประสานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ขอให้น้องแล้วก็คุณแม่แข็งแรงแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติไวๆนะคะ